หลังจากที่มีการประชุมสภา
เรื่องวาระเลือกประธานและรองประธานสภาเนี่ยนะคะ

สำหรับหัวหน้าพักต่างถึงทิศทางการเมือง

ว่าแต่ละพักมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ไปกันที่ในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วค่ะ

ซึ่งวันนี้ได้มีการพูดหลังจากที่ประชุมสภา

ก็คือขอบคุณสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก คนจากทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน
ที่ร่วมประชุมเลือกประธานสภาพผู้แทนรัศดร

ก็ถือเป็นกระบวนการตามปกตินะคะ
เสนอนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลในครั้งถัดไป

เป็นการประชุมร่วมของรัฐสภา

แสวงหาคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุด

โดยรอปลดกล้าปลดกระหม่อมแต่งตั้งตำแหน่งประธานสภา
แล้วก็คาดว่าจากนี้อีกสองสัปดาห์จะนัดประชุม
เพื่อบรรจุวาระการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องรอโปรดเกล้าตำแหน่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ

หลังจากที่มีข้อมูลว่าช่วงการโปรดเกล้า นะครับท่านประธานสภา
ทำหน้าที่ก็หมายถึงประธานรัฐสภาด้วย

ก็เชื่อว่าน่าจะ ไม่นานเกินนะครับไม่นานเกิน
ไม่น่าจะเกินประมาณสักสองสัปดาห์ อาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
จะมีพูดคุยเรื่องแผนสำรองไหมคะกรณีเสียงอาจจะไม่ครบ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
ไม่มีแผนสำรองครับมีแผนเดียวที่เราต้องร่วมกัน
แสวงหาคะแนนเสียงให้ได้ครับ ค่ะ
จากเพื่อไทยค่ะอันนี้ก็ได้มีการแถลงหลังได้รับตำแหน่ง
รองประธานสภาพผู้แทนรัศดรคนที่สองนะคะ
มีการกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนที่คอยติดตามการโหวตเลือกในวันนี้
แล้วก็มีแนวคิดว่าต่อไปสภาต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมา
ให้มีศักดิ์ศรีทั้งตัว สมาชิกและ องค์กรของ สภาสำนักงานสภาผู้แทนราษฎร

แล้วก็บอกว่าเตรียมหารือกับในวันมุธมัธนอมธา
เกี่ยวกับแนวทางการทำงานร่วมกัน
พร้อมทั้งจะแก้ปัญหาสภาล่มในอดีตให้ได้ค่ะ สภาผู้แทนราษฎรจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับให้มีศักดิ์มีสีนะครับทั้งสมาชิกทั้งองค์กรของผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่าเรื่องของการทำงานวันนี้มีขีดจำกัด
ของงบประมาณนะครับสภาผู้แทนราษฎรได้งบประมาณน้อยมากถูกลดงบไปทุกปี นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้า

วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะแล้วก็บอกว่า
การโหวตในวาระเลือกประธานและรองประธานสภา
จะใช้เวลานานกว่าที่ควรจะเป็นแต่ก็เรียบร้อยดีนะคะ
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีจะใช้เวลานานกว่านี้หรือเปล่า
ก็ขอให้ถึงวันเวลานั้นก่อนนะคะ
และคิดว่าการลงมตินายกรัฐมนตรีคงไม่มีอะไรดูเดือด
เพราะว่าวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เรียบร้อยดี
ซึ่งการลงโหวตเลือกประธานและรองประธานสภา
คงไม่สามารถเทียบกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้
และนายอนุทินบอกว่าวันนี้ก็ให้ลูกพักฟรีโหวต
พักไม่ได้เสนอชื่อใครชิงตำแหน่ง
ส่วนอนาคตของพรรคภูมิใจไทยจากนี้จะวางแผนยังไงเนี่ยนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้คำตอบสั้นว่า

ในอนาคตทางการเมืองพักภูมิใจไทย
จะมีการวางแผนยังไงบ้างไหมคะ

ในฐานะที่ท่านต้องไปเป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้าน

นั่นคือบรรยากาศหลังการประชุมนะครับ
ทิศทางแล้วก็วิสัยทัศน์ของทาง ผู้หลักผู้ใหญ่